สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
วันนี้มาในบทบาทของเจ้าเหมียวเหมียวแบบนี้
แมวที่เลี้ยงไว้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยท่าทางแปลกนะ
เริ่มมีอาการแปลกอาจจะเป็นหวัดได้
วันนี้ก็เลยมาเนี่ยค่ะโรงพยาบาลสัตว์ไทยรัฐพาน้องเหมียวมาฉีดวัคซีน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะ
ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นี่คือเยอะกว่าเมื่อวานนะ
และคาดการณ์ว่าจะตกยาวไปเลยค่ะจนถึงช่วงสัปดาห์หน้า
เน้นที่ภาคใต้ที่บอกแบบนี้เพราะภาพถ่ายดาวเทียมมาแล้วค่ะ
กลุ่มเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้ก็คือช่วงสีเขียวๆโดยเฉพาะสีส้มๆ
เริ่มตั้งแต่ช่วงจังหวัดเพชรชบุรียาวลงไปเลย
และฝั่งตะวันตกของภาคกลางค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กาญจนบุรี
อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาธตอนนี้เชื่อว่าท่านกำลังอยู่ท่ามกลางฝน
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นปัจจัยเดิม
กำลังแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นลมฝ่ายตะวันตกระดับสูง
ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เรียกว่าลมทะเล
บวกกับความหนาวที่มาจากประเทศจีน มัน รวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
เออและมีอีกหนึ่งปัจจัยที่เจอช่วงนี้ยอมฝนที่เกิดขึ้น
บริเวณหัวเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียทำให้ภาคใต้ของประเทศไทย
ฝนเยอะจริงโดยเฉพาะในทะเลเห็นไหมคะ
อ่าวไทยและทะเลอันดามันฝนเยอะเยอะแบบนี้
พอช่วงเที่ยงค่ะพัดหอบขึ้นมาเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้กลายเป็นฝน
แล้วก็ขึ้นไปอีกที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยเป็นฝนค่ะ
และเห็นไหมคะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้ฝนยาวไปเลยคุณผู้ชม
ระมัดระวังกันนะคะเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านเนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีใครที่ขับรถขับราระวังรถติดด้วย
ฝนเยอะแบบนี้คลื่นก็มาสูงโอ้โห ฝั่งอ่าวไทยค่ะ
คลื่นตั้งแต่ช่วงประจวบคิริขันเลยนะคะจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยส่วนความเย็น
ไปไหนแล้วล่ะ หาไม่ค่อยเจอแล้วนะคะความเย็น
ความเย็นเหลืออยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะก็คือบริเวณภาคเหนือยอดดอยยอดภูรวมถึงภาคอีสานด้วย
ส่วนพื้นที่ราบรุ่มอื่นความเย็นที่เกิดขึ้นช่วงนี้เกิดจากฝน
ฝนมันตกปุ๊บเราก็จะรู้สึกเย็นเท่านั้นเองความเย็นเริ่มหายไปแล้วอย่างชัดเจน
เอาเตือนเรื่องของฝนก็มาดูผลกระทบที่เกิดจากฝนหน่อยโอ้โห ฝนตกพื้นที่
กำแพงเพชรตกแล้วหลายวันก็คือประมาณสองวันและเป็นการตกแบบติดต่อกัน
น้ำป่ามาสิคะมาจากคลองลานทะลักลงแม่น้ำปิงค่ะ
กระแสน้ำเนี่ยนอกจากไหลเข้ามาพัดบ้านแล้วเข้าพื้นที่การเกษตรเสียหายหมดค่ะ
เขาพัดเอาสารพัดหอยเลยค่ะ

ได้ถังได้ถุงไปเก็บหอยกันค่ะ
มีหอยแครงหอยตลับหอยตะเพาหอยหวานหอยเสียบ

แต่ย้ำแบบนี้นะคะ หอยที่มาเกยตื้น ไม่ได้เกี่ยวกับผลกระทบของคราบน้ำมันไหลรั่วในทะเลเลยนะ แต่เป็นปรากฏ
ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีช่วงลมมรสุมเอ๊ะเมนูอะไรดีนะ น่ากินเลยหอย
คุณผู้ชมฝนเยอะแบบนี้แมวของดิฉันเอาไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ไหนล่ะ ไปอยู่ที่ไหนโอ๊ย
เห็นอาการไม่ค่อยดีค่ะพามาฉีดวัคซีน
ธาตุแมวทั้งหลายสังเกตอาการแมวของคุณให้ดีนะคะ
ว่ามันมีอาการอะไรบ้างที่จะเป็นลักษณะที่จะทำให้เกิดหวัดได้
เขาจะดูซึมนะแมวที่จะเริ่มเป็นหวัดแมวช่วงนี้
แต่แมวดิฉันเนี่ยซึมมากเลยนะแต่ไม่รู้ไปซึมที่ไหน
หนู มาลูกมา ออกกำลังกายสิเป็นแมวก็ต้องออกกำลังกาย
เอ้ยมา เอาเปิดเพลงให้แล้วเต้นแล้ว